คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเรือข้ามฝากที่มรยองไปเกาะเสม็ดขัดข้อง
ล่มกลางทะเลคุณผู้ชมผู้โดยสารที่อยู่ประมาณสามสิบคน

แล้วก็มีเรือเร็วนะพอทราบข่าวก็เลยรีบนำไปช่วย
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าเรือข้ามฝากลำนี้มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ใช่แล้วก็เป็นนาทีชีวิตมากอะคุณ

ผู้หญิงคนนี้เสื้อสีขาวกางเกงชมพูเนี่ยนะฮะ

แล้วท่าทางที่เธอเป็นที่ร้องไห้อยู่
เพราะว่าลูกชายของเธออยู่บนเรือลำนั้น

สุดท้ายก็ช่วยมาได้คุณผู้ชม
ก่อนที่เรือกำลังจะจมลงอย่างน่าเวทนานะฮะ

คือแบบกลัวไงกลัวลูกจะจมไปกับเรือ

ผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเรือข้ามฝากลำนี้
บรรทุกเข้ามาเต็มลำนะกว่าสามสิบคนแล้วก็มีรถจักรยานยนต์สองคันมีข้าวของอื่นๆอีกเต็มลำเลยเพราะว่ามีตลาดนัดอยู่ที่ฝั่งระยองแล้วก็มีคนข้ามไปซื้อของกันมาก

พอเรือขับออกมาเรื่อยเริ่มมีความผิดปกติ
คนขับเร่งเครื่องเสียงดังแล้วก็ผ่อนลงหลายครั้ง
สุดท้ายเรือหยุดวิ่งสักพักเนี่ยมีคนตะโกนออกมาบอกว่า
เรือกำลังจะจมแล้วโอ้โหทำให้คนที่อยู่ในเรือสามสิบกว่าคนก็ต้องตกใจสิ
แตกตื่นเลยแล้วสักพักหนึ่งเริ่มมีน้ำเข้ามาด้านท้ายเรือ
ผู้โดยสารก็เลยวิ่งกรูไปที่หัวเรือครับ
คนขับเรือพยายามจะเอาน้ำออกแต่มันไม่เป็นผลมันไม่ทันคุณผู้ชมคือน้ำหนักมันเยอะนะคนสามสิบกว่าคนมีรถจักรยานยนต์มีข้าวของท้ายเรือก็เริ่มจมเรื่อย
เสื้อชูชีพก็ไม่พอกับคนที่อยู่บนเรือเคราะห์ดีนะ
เรือเร็ววิ่งผ่านมาพอดีก็ช่วยแล้วก็ออกมาอย่างปลอดภัย
ภาพที่เห็นคือแม่ลูกกอดกันนะคุณ
คือแบบโหตอนแรกเนี่ยร้องไห้ปิ่มจะขาดใจสุดท้ายก็รอดมาได้นะครับ